คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อย
เพราะว่าเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมามีเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ
ในโรงพยาบาลสนามในบริษัทแคลคอมอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชน
คือใช้อาคารโรงงานดัดแปลงเป็นโรงพยาบาลสนาม
รักษาผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าซึ่งเป็นแรงงานชาวเมียนมาค่ะ
คือด้านในเนี่ยเขาติดตั้งเป็นลักษณะของพัดลม
แต่วันนี้ไฟฟ้ารัดวงจร

แรงงานเมียนมาก็เลยออกมาโวยวาย

อยากจะไปโรงพยาบาลไม่อยากอยู่โรงพยาบาลสนาม
มันก็เลยมีภาพเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเดี๋ยวดูภาพกันหน่อยค่ะ
จากเหตุความวุ่นวายนี้ค่ะแพทย์และพยาบาลที่ดูแลอยู่
ก็พยายามจะพูดคุยทำความเข้าใจนะคะ
แต่ติดปัญหาเรื่องของภาษาทำให้สื่อสารกันได้

มันก็เลยมีความวุ่นวายลักษณะนี้เกิดขึ้น
และพยาบาลคือต้องย้ายออกไปอีกอาคารหนึ่งเลยค่ะ

ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในอาคารนะคะ
โรงงานแคลคอมที่เขาย้อยเพชรบุรีเนี่ย
ต้องปิดบริเวณปิดพื้นที่
เพื่อตรวจเชิงลุกหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า

ในพื้นที่ติดตามจากรายงานสดของผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

รายงานสดมาจากเพชรบุรีครับเชิญครับ
ดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเริ่มดีขึ้น
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาได้ยินเสียงการวิทยุสื่อสารนะคะ
บอกว่ามีการเตรียมในส่วนของ
การนำเอาน้ำยาฆ่าเชื้อ

ซึ่งต้องบอกว่ากว่าหกชั่วโมงแล้วนะคะ

จากการติดตามสถานการณ์ของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็พบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น

ดับขึ้นแล้วก็เกิดความวุ่นวายนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณหน้าโรงงานแคลคอมนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นโรงพยาบาลสนาม
ซึ่งรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้า

จากที่สอบถามก็ทราบว่าจำนวนกว่า หนึ่งพัน คนเลยทีเดียว
แล้วก็ยังคงมีการตรึงกำลังนะคะ
จะเห็นได้ว่ามีทั้งตำรวจนะคะมีทั้งทหารทหารในพื้นที่
มีเจ้าหน้าที่ในส่วนของ ฝ่ายปกครองนะคะ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะที่เข้ามาที่จะดูแลความเรียบร้อยค่ะ
โดยทางเจ้าหน้าที่นะคะกันพื้นที่เลยนะคะ
ไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่โดยเด็ดขาด
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะทีมข่าวก็ได้พูดคุยกับทางด้านของท่านวิพรนะคะ
หลัดอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรชบุรีบอกว่า
เชื่อว่าอีกไม่นานนะคะก็จะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้
เบื้องต้นท่านบอกว่าสาเหตุมาจากการใช้ไฟฟ้าที่โอเวอร์โหลดค่ะ
เนื่องจากว่าสถานที่แห่งนี้นะคะไม่ได้สร้างมาเพื่อที่จะให้มีคนอยู่จำนวนมาก
แล้วก็ใช้ไฟฟ้าพร้อมกันเนื่องจากว่ามีคนมากแล้วก็ใช้ไฟฟ้าคนละหลายหลายชิ้น
จำนวนของคนงานก็ถ้าอยู่ใน โรงพยาบาลสนามแห่งนี้
กว่าพันคนแล้วก็ยังมีทางเจ้าหน้าที่อีกด้วยนะคะทำให้ไฟฟ้านั้นไม่พอใช้
ตอนนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีรวมไปถึงการไฟฟ้าใกล้เคียงนะคะ
กำลังดำเนินการแก้ไขซึ่งตอนนี้ก็คาดว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้น
เพราะว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาตอนนี้เป็นทางเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยนะคะ
กำลังเข้าไปในพื้นที่เพื่อที่จะมีการดูสถานที่ว่าจะมีการฉีดฆ่าเชื้อได้อย่างไรค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของท่านประหลัดอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี
ที่พูดคุยกับผู้สื่อข่าวที่ผ่านมาค่ะ
เท่าที่รู้เนี่ยเดิมทีตอนออกแบบอาคารเนี่ยมันใช้ได้แค่เพียงพัดลม
พอเวลาพอเวลาเขามาอยู่เยอะเนี่ยเขาเอากระทะไฟฟ้ามาใช้เอาเครื่อง เอาพัดลมมาใช้
มันก็เลยเกินโหลด สายก็สายมันก็เลยไหม้ นะก็เลยกำลังแก้ไขปัญหาให้อยู่นะ
ถ้าเกิดบริษัทเขาแก้ไม่ได้เราเอาอุปกรณ์มาให้แล้วบริษัทแก้ไม่ได้
ก็ไม่รู้ทำยังไงแล้วเพราะมันเป็นมันเป็นอาคารของบริษัท
นะแต่เราเอาไฟมาต่อให้เขาเท่านั้นเอง ได้

เดี๋ยวเราจะไปดูภาพภายในโรงพยาบาลสนาม
ทางไทยรัฐทีวีได้บันทึกภาพส่วนหนึ่งที่กลุ่มแรงงานเมียนมาร์นะคะ
มีการรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณด้านข้างอาคาร

เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ก็มีการนำเอาน้ำเปล่าเข้าไปแจกจ่ายให้กับแรงงาน
แล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็มีการนำเอารถเครื่องเสียงนะคะ
เข้าไปที่บริเวณด้านข้างอาคาร
เพื่อเตรียมที่จะให้ทางด้านของล่ามภาษาพม่านะคะ
เข้าไปแปลภาษาแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ต้องบอกว่ากว่าห้าชั่วโมงที่มีการพยายามแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
แต่ว่าโรงงานแห่งนี้ตอนนี้เรายังไม่เห็นไฟฟ้าที่กลับมาใช้ได้เลย
แล้วก็ให้กำลังใจทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
ที่จะมีการแก้ไขปัญหานี้ได้โดยเร็วเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นค่ะ

วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ

คือในพื้นที่บริเวณตรงนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าประมาณ สามพัน คน

ก็มีกรณีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปดูแลแล้ว ท่านผู้ชมครับ